เรื่องนี้กันหน่อยเรื่องทำมาหากินอันนี้เตือนเลยค่ะ
สำหรับเจ้าของเต็นต์เช่ารถระวังให้ดีนะคะ
มาเช่ารถเราแต่เอารถเราไปขายต่อค่ะ
เจ้าของเต็นต์นี้เขาตามจับได้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมงงผมหลับอยู่เลย

แล้วมึงไม่เคยมึงขี่มามึงวนมามึงติดเอาขึ้น
นี่แหละค่ะคุณนัทพงศ์จับได้คาหนังคาเขาเลยแก้ตัวยังไงก็ไม่ขึ้นเขามีหลักฐานเป็นเสียงพูดคุยตอนขายชัดเจนเลยเจ้าของเต็นท์รถนะต้องดูเจ้าของเต็นท์รถรายนี้คือแบบ
ขายสามแสนอะนะคะไอ้เจ้ามิจฉาชีพก็อ้างบอก
ยังไม่ได้ขายกำลังจะเอารถไปคืน

ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณจุ้นค่ะ
คุณจุ้นก็คือเจ้าของรถในคลิป

เมื่อวันที่สองสิงหาที่ผ่านมา
มิจฉาชีพแก๊งนี้มาเช่ารถเขาสามคัน

แก๊งนี้บอกว่าคืนไม่ทัน

เพราะว่าเริ่มติดต่อคนเช่าไม่ได้

แต่ไปจอดอยู่ที่ลานจอดรถ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่เพชรบูรณ์
ประมาณสักสองทุ่มเห็นรถเริ่มขยับ

เดี๋ยวขายรถเลยนะสองคันเขาให้สามแสนนี่

บอกว่าถ้ารถจอดปั๊มน้ำมันเมื่อไหร่

สุดท้ายก็เจอแล้วก็ได้รถกลับคืนมาค่ะ

อ่าดึงรถออกมาเปิดประตูเจอเป็นอีกคนเนี้ย
แต่คนที่ผมเจอในคลิปเนี่ยไม่ใช่คนที่มาเช่ารถผมนะ
แต่เป็นเขาอ้างอิงที่หลังว่าเป็นแฟนของคนค้ำ

ใช่ใครคืนก็ได้แต่มึงไม่ได้คืนรถกู
คุณจะขับรถเล่นทำไมในระยะเวลาสองทุ่มถึงเที่ยงคืน
ถ้ามึงจะขับจริงมาถึงกรุงเทพแล้ว
แล้วคลิปเสียงที่คุยกันจะขายรถใคร

อ้างว่ารถที่มันมีหลังคา

โอ้โหสำคัญเลยค่ะ
นี่ต้องดูไว้เลยนะคะเจ้าของเต็นต์รถค่ะ